ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สวนเกษตรพื้นที่ส่วนบุคคล
แป๊บเดียวนะส่วนบุคคล เฮ้ยตำรวจจะมาจับเราหรือเปล่า ใช่
เราไม่จับแน่นอน ไม่จับดินดีเพราะดินด้วน
กระเทยอ้วนคือกระเทยดีขอบคุณค่ะ
เชิญครับแต่งท่าให้ เฮ้ย

น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูยังไม่รู้อะไรเป็นไหนเนี่ย
Korea เหรอ ฉันมาจาก Korea
ถ้าใส่ถุงเท้ากับอากาศแบบนี้เหรอ ใช่
อากาศมันดีฉันก็ต้องแต่งตัวให้มันดู match กับสถานที่หน่อย มันดีอ่า

ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คุ้มบางกระเจ้า

เขาบอกว่าอันนี้เป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่
ใกล้กรุงเทพนิตยสารชามเอเชียเป็นคนแต่งตั้งให้
เพราะว่าอันนี้คือปอดสีเขียวของกรุงเทพเลยก็ว่าได้

ฝรั่งชวนมาออกเดทมาปั่นจักรยานเล่น

ตั้งนานแล้ว ตอนที่เด็กกันแรกๆอะมาปั่นจักรยานที่นี่
แปลว่า ปอดสีเขียวน่ารักเนอะ
แต่อันนี้พี่เป็นคนไทยเลยที่พี่ไม่เคยมา

อันนี้เป็นธรรมชาติล้วนๆตั้งแต่ทางเข้ามาเลย

ที่เนี่ยเขาประสบปัญหาเรื่องการพัฒนาเมือง
เขาก็เลยต้องรักษาตรงนี้เอาไว้ไง

คือข้างนอกอะเขาพัฒนากันหมดแล้ว
เป็นถนนเป็นแบบสภาวะที่มันให้มันเสียเอาง่ายๆ

ซึ่งที่นี่เขาก็มีการดูแลจากหลายฝ่ายมากๆ

โดยการพัฒนาคุ้งบางกระเจ้านะคะ
จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด หก ประเภทด้วยกันคือ
ด้านการพัฒนาพื้นที่สีเขียว
ด้านการจัดการน้ำและการกัดเซาะริมตลิ่ง

ด้านการพัฒนาเยาวชนการศึกษาและวัฒนธรรม

ปตทเนี่ยเขาก็ดูแลแบบเน้นเป็นพิเศษคือ

แล้วเขาพยายามรักษาแล้วก็ดูแล

ก็ต้องไปเจอเธออีก
พี่จะลงไปในน้ำหนูต้องจ้างพี่กี่บาท

จะบอกว่าเมื่อกี้เราขี่จักรยานมาจอดตรงนู้นใช่ไหม

มันเป็นมุมถ่ายรูป สามร้อยหกสิบ องศา

มาสูดอากาศแล้วมาดื่มด่ำกับธรรมชาติ

ถ้าถ่ายกับธรรมชาติมันต้องหัวเราะไม่มีสาเหตุ
คุยกับเจ้าที่เจ้าทางมันมันต้องเป็นอย่างนี้นี่
ใครคนจะสังเกตว่าใครอยู่ข้างบนแต่เราต้องไม่แบบ
จำไว้ถ้าเจอธรรมชาติสะพานกว้างๆต้องเผลอ
อะวันนี้ mission สี่จุดสุด wonder
วันนี้เราให้ติช่าสามจุดเราหนึ่งจุด
หนูน้องพี่กี่ปีเอง ไม่ได้

เมื่อกี้ตากล้องไปแวบมาว่าให้ลงไปแช่ในน้ำ

ติช่าลูกพี่อยากได้ feel แบบ

อะไร

หนูเดินขึ้นมาหนูได้ยินเสียงนกตลอดเวลาเลยแต่ไม่ ชินนะปกติไม่ค่อยได้ยินเสียงนกเลย ใช่

ออะวันนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนหอนกแล้ว

เป็นพื้นที่ยั่งยืนตลอดไป

ให้ติช่าลงไปยังไงก็ได้ที่ไม่ผ่านบันได

ฉันไม่นก อ๋อ ถ่ายรูปในคอนเซ็ปต์นี้

แล้วลงไปอย่างนี้พี่จะแชะตอนที่ติช่าอยู่มาตรงเนี้ย
ถ่ายได้ครั้งเดียวนะ

นี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สวนเกษตรพื้นที่ส่วนบุคคล

ได้เข้าร่วมโครงการอะไรนะติช่า
คุ้งปี หกสิบ เป็นต้นมาลุงก็เข้าไปร่วมโครงการ อ๋อ

แล้วจะบอกว่าส่วนเนี้ยที่ของคุณลุงพิเศษกว่าคนอื่นคือ

พูดอย่างนี้หนูอยากเห็นสวนแล้ว โอเคแต่ไปดูนิดนึงก็ได้ค่ะอืม โอเค ไปค่ะ ลุงไปค่ะ เดี๋ยวไปครับผมจะ พาไปดูนี่นะครับแบบ นี่มันเป็นในพร

โจรไว้นี่ นี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกจริงๆว่าฟ้าทลายโจร ไม่เอา กินได้กินได้ โอ้โหอันนี้คือยิ่งใหญ่มากคุณลุง

ก็มีมูลนิธิชัยพัฒนาแล้วก็องค์กรอื่น

ปลูกไว้ใครจะกินก็มีคนเข้ามาเก็บก็ช่างเขา

นี่ไงที่เวลากินกับบะหมี่ใช่ไหม

อ่าลองอีกแล้ว ฟังไม่ได้เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกแห่งหนึ่งปริศนาว่า
ต่อไปมันจะหมดจากบ้านเราแล้ว

นี่นี่นี่ต้นปริศนาโรตีน ติชาลองกินดิ

ลงชนิดหนึ่งที่ ใช่ แบบธรรมชาติด้วย มันไม่ไป
เขายังสอนนะพวกบิวเวอเรียอะไรพวกเนี้ย

ไปไปครับ นี่เขาเรียกไตโคนาม่า
มัน เป็น เชื้อราอย่างหนึ่ง มโน ร้อนอะ

เขาใช้แก้โรครากเน่าโคนเน่าอะไรพวกนี้
แล้วมีอะไรให้อีกครับคุณลุงนี่ครับ นี่ละ แตงโม
พระราชทานมาแล้วผมปลูกแล้วผมเก็บเอามาเนี่ย

พระปะลุงหนูทำแล้วกฐินหรืออะไร

ให้คุณลุงระบำวันลอยกระทง
หนึ่งรอบลำวงวันลอยกระทง
ใจอ่าโอเคเดือนสิบสอง

ชายย้อน แกงกิ้งวันลงกระทอยวันลงกระทอย เออ ลอย
อยลอย เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงดีครับ สวัสดีครับ

แฟชั่นในสวนส่วนบุคคล

สมมติถ้าต้องยืนกับต้นอย่างเงี้ยคุณลุงจะถ่ายยังไง

หนึ่ง จะล้ม

พวกเราสองคนก็ต้องขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ

อบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่
อันนี้นะคะเราก็มาอยู่จุดการเรียนรู้เชิงนิเวศ

ลำพูต้นนี้มีหิ่งห้อยเยอะมาก อ่า

สักปีสองปีเนี่ยเขาหายไปหมดเลย ค่ะอ้าวเหรอ

เรื่องของน้ำสำคัญมาก อ๋อ

ดินดีเพราะมีไส้เดือน
ถ้าน้ำดีมีหิ่งห้อย

กระเทยอ้วนคือกระเทยดีขอบคุณค่ะ

เราได้รับการประสานงานมาจากโครงการอาวคุ้ง

ในการพัฒนาพื้นที่สีเขียวให้ยั่งยืน

ทางชัยพัฒนาแล้วก็เครือข่ายค่ะ

เรื่องของการกำจัดขยะ
เรื่องของอาชีพเรื่องของน้ำ

พาหนูไปดูต้นลำพูร้อยปีที่ว่า
ใช่ค่ะใช่แล้วก็เป็นลานกิจกรรม
ต้นลำพูต้น นี้เนี่ยเขา อยู่กับพื้นที่มา ไหว้อีกแล้วเห็นไหมสายมู
มานานมากแล้ว แล้วก็ตอนที่เราทำเนี่ย
เขาก็ยังไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาถูกให้ประกาศ
เป็นลูกขมรดกต้นเดียวของจังหวัดสมุทรปราการ

เดี๋ยวป้าปูชวนไปปลูกต้นไม้ดีไหม
เพราะว่า เนี่ยต้นไม้ต้นที่จะให้ปลูกอะคือลูกของลูกขโมย ดีค่ะ

พ่อ อันนี้เป็น ลูกของลูกขมรดก อ๋อ

อ่าเราก็ถือว่าเสร็จแล้ว

เฮ้ย ไม่สะอ้อนอีกแล้ว

ให้ติช่าดำน้ำหาเหรียญ

Mission ที่สามถ่ายกับต้นไม้ที่เพิ่งปลูก

อ่านี่นะคะเราก็เดินมา

ย้อมคือถามน้าตุ่มก่อนน้าตุ่มทำมัดย้อมมากี่ปีแล้วคะ

แรงบันดาลใจให้มาใช้ของจากธรรมชาติ

เพราะว่าเป็นคนที่แพ้สารเคมี
อย่างผืนเนี้ยนักศึกษานัดวันที่สิบเนี่ย

ก็นึกถึงหน้าคนที่โทรมา

เสร็จแล้วเนี่ยมันมันก็จะได้ลายอย่างเงี้ย

มัดอันนี้พับอันนี้จำได้หมดเลย
เพราะว่าอารมณ์เราโมโห

เชิญครับ อ่าครับ

อย่างนี้ครับ
อย่างนี้ครับ มันทับกันเหรอ
ครับวางครับปล่อยเลย

เดี๋ยวกดเดี๋ยวผมรัดเอง

แล้ว ถ้า ถ้าผ้าผืนละสี่เมตรแต่คิดเอาละกัน จะได้ลอง ทำ

ยี่สิบ นี่นะคะ ของติช่าและเอมค่ะอืม

ไปย้อมสีไปต้ม
กว่าจะเดินทางมาเป็นน้ำอย่างนี้นะครับ

อย่างต่ำๆในสามสี่วันกว่าจะได้ตอนหนึ่งผืนใช่ไหมคะ

ช้าๆอ่าปล่อยครับ

จำไม่ได้หรอกพอแล้ว คือของกูได้สี่แล้วมั้งติช่า

แก้ผ้าร้องแต่ทีแล้วยังไม่มีเสื้อใส่เลยโอเคแล้วเราก็รอเวลา อ่าระหว่างรอมีไมซออนอีกแล้ว ครับ
ผ้ามัดย้อมให้โลกจำ

จำจำว่าพวกมึงไม่ต้องถ่ายอีกแล้วนะ

ค่ะขอบคุณค่ะ สวยๆเลย

ติช่ายิ้มไม่สวยยิ้มยิ้มยิ้มตาหวานหวาน

อะแล้ววันนี้ mission ประมาณหมื่นกว่ารอบ

ตั้งแต่อันแรกแล้วกูว่าแล้วต้องเป็นนี้แน่ๆเลย

ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของคุ้งบางกระเจ้าหมดเลย

อะเราก็ต้องขอบคุณของทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ที่ทุกคนแบบว่าให้ความรู้เราสุดๆเลย

ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้
ก็ถือว่าคุ้งบางกระเจ้านะคะ หรือว่าโครงการ
เราก็ได้เห็นทุกอย่างอย่างที่เราอยากเห็นเลยนะคะ
ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ search ไปที่

สำหรับวันนี้นะคะสองสาวหน้าตาดีนะคะ
วันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ค่ะ